ไม่ใช่บอกว่าเราจะมาเข้าข้างลูกอย่างเดียวเนาะ
เราต้องถามมันก่อนว่าสาเหตุเป็นยังไง ใช่ค่ะ ต้นสายปลายเหตุ
นี่เรายังไม่รู้เลยอะ ใช่นี่เพิ่งรู้เนี่ยแหละค่ะเนี่ย คุณแม่ก็เพิ่งรู้ใช่ไหม
รถอะไรที่มันไปมันไม่ไปมันกลัวเขาตีกันบนรถเมย์
มันต้องนั่งปอตลอด เพราะปอมันบอกว่าปอไม่มีคนตีกันอืม
ไม่มีใครวิ่งไล่ตีกัน ใช่ค่ะ มันเป็นคนอย่างนี้นะ คือปลอดภัย
แต่คุณแม่ก็ไม่เชื่อว่าลูกชายว่าอยู่ในเหตุการณ์ที่ว่ายิงครูเจี๊ยบใช่ไหม
ไม่ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าเพราะว่ามันไม่เป็นคนเป็นคนอย่างนั้น มันเป็นคนขี้ขลาดตาขาวจะ
ว่าไปอยู่ในกลุ่มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเหมารวมไปหมดหรือว่าอยู่

ว่าเราจะมาเข้าข้างลูกอย่างเดียวเนาะเราต้องถามมันก่อนว่าสาเหตุเป็น
ยังไง ใช่ค่ะ นี่เรายังไม่รู้เลยอะ ต้นสายปลายเหตุ
คุณแม่ก็เพิ่งรู้ใช่ไหม ใช่นี่เพิ่งรู้เนี่ยแหละค่ะ
เนี่ยรถอะไรที่มันไปมันไม่ไปมันกลัวเขาตีกันบนรถเมย์
มันต้องนั่งปอตลอด เพราะปอมันบอกว่าปอไม่มีคนตีกัน อืม
ไม่มีใครวิ่งไล่ตีกัน ใช่ค่ะ คือปลอดภัย อืม มันเป็น
คนอย่างนี้นะ แต่คุณแม่ก็ไม่เชื่อว่าลูกลูกชายจะอยู่ใน
ว่าอยู่ในเหตุการณ์ที่ว่ายิงครูเจี๊ยบใช่ไหมครับ ใช่
ไม่ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าเพราะว่ามันไม่ใช่คนเป็นคนอย่างนั้น มันเป็นคนขี้ขลาดตาขาวจะ
ตาย บ้านเนี่ยน่ะ ใช่ค่ะ อืม คืออยู่บ้านอยู่บ้านที่บุรีรัมย์
ก็เขาไปเรียนพอดีมีเอเขาก็อยู่กับพ่อแล้วเขาก็ไปพักหอ
ม นานๆเขาก็กลับบ้านทีหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งเขาก็กลับมาที่บ้านที่สมุทรสาคร
เขาเขาเขาไปเรียนอะไรครับ ตอนตอน วิศวะอยู่อยู่อยู่ปีไหน เรียนวิศวะ
ปีสามค่ะ ไปอยู่กับเพื่อนมั้งเพราะว่าอยู่พักอยู่หอเขานั่น เขา อืม อืม
สองสามอาทิตย์เขากลับบ้านทีหนึ่ง อะไรวะ งง อืม โดนโดนโดนจับอะ
แล้วคุณแม่ตกใจไหม โอ้โห ก็มันไม่เคยเป็น นิสัยอย่างนี้เนาะ เออ แล้ว
แล้วแล้วไปอยู่ในกลุ่มนั้นได้ยังไงครับ ก็เราก็ไม่รู้เพราะว่าเขาไปเรียน
เราก็เออกลับบ้านเราก็บอกว่าเป็นไรมีอย่าไปเรื่องชกต่อย
อย่าไปอะไรกับเขานะ ก็บอกว่าแบงค์ไม่เคยหรอกแม่อืม
แบงค์มันเป็นคนนิสัยที่ขี้กลัวแต่จะให้เป็นไปยิงอะนะ
มันไม่ใช่หรอก อ๋อแล้วตกใจไหมว่าเป็นมีชื่ออยู่หนึ่งในแปดที่ต้อง
ใช่ดิตกใจดิ อืมแล้วปกติลูกชายนิสัยไงครับ
ขนาดแม่พูดนิดหน่อยมันก็ร้องไห้แล้ว งงเลยเนี่ยอืม อื ม
แล้วคุณแม่จะจะทำไงต่อเนี่ย ต้องถามมันเลยว่ามันมันใช่หรือเปล่าถ้า
มันไปยิงเขาจริงๆเหรอ คือคือคืออยู่ในกลุ่มนั้น โอ้ย จะบ้าตาย